รอดูกันแต่ที่แน่อย่างที่บอกว่าหลังจากนี้มันคือเรื่องของการหาเสียงแล้ว
หนึ่งในวิธีการหาเสียงที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือป้ายหาเสียงใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนเนี่ยติดกันเต็มเลยผู้คนก็พยายามออกแบบเป็นป้ายอะไร
อย่างตอนคุณชุวิตเนี่ยเป็นป้ายคู่กับหมา

ทีนี้ปรากฏว่าช่วงนี้เนี่ยคือไม่ใช่ช่วงนี้หรอก
ทางภาคการเมืองหันมาใช้สื่อโชว์โซเชียลแบบเต็มรูปแบบกันมากขึ้น
ค่อนข้างที่จะใช้ในเรื่องของสื่อออนไลน์เพื่อที่จะเข้าหาประชาชน
ทีนี้ธุรกิจป้ายโฆษณาหรือว่าป้ายต่างเขาก็เริ่มรู้สึกหวั่นแล้ว
ว่าคงจะไม่ได้รับเม็ดเงินมากเท่าที่ควรเหมือนในอดีต
เพื่อที่จะทำให้เขากลับมามีรายได้ในประเด็นตรงนี้เหมือนเดิม
คือเลือกตั้งทีร้านป้ายรวยเลยนะ

ทุกพื้นที่ต้องทำป้ายหาเสียง
แล้วแบบทำทีนึงเนี่ยมันไหลมันเยอะ

ต่ำเนี่ยหลักล้านเดียวนะเอาพูดถึงต่ำเลยนะ
ซึ่งเรื่องนี้นายจักริจเข็มทองนายกสมาคมป้ายและโฆษณาบอกเลยนะคะว่า
จริงแล้วช่วงหาเสียงเนี่ยนะคะเรื่องของป้ายแล้วก็โฆษณาเนี่ย
เป็นช่วงนาทีทองเลยของธุรกิจเหล่านี้
รูปแบบการหาเสียงปีนี้เนี่ยเน้นไปให้น้ำหนักที่การใช้สื่อสังคมออนไลน์มากขึ้นก็จริง
เพราะว่ามันเป็นจุดสังเกตที่เห็นได้ง่าย
สร้างการจดจำจากประชาชนได้ดี
ก็เลยคาดว่าภาพรวมของธุรกิจป้ายและโฆษณาปีนี้

แล้วก็คาดว่าจะเติบโตกว่าปีก่อนประมาณร้อยละห้าถึงเจ็ดค่ะ
นายสาคอนตรีธนจิตอดีตนายกสมาคมป้ายและโฆษณาก็บอกนะคะว่า

เน้นนำงบหาเสียงไปทุ่มกับสื่อโซเชียล

แถมยังเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากกว่าด้วย
ก็เลยมองว่าบรรยากาศหาเสียงปีนี้
ธุรกิจป้ายและโฆษณาอาจจะคึกคักก็จริง
แต่คงจะได้แค่ในระยะสั้น

รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย

ปีนี้น่าจะมีเงินสะพัดเกี่ยวกับการโฆษณา
ประชาสัมพันธ์แล้วก็การพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
ถ้าให้คำนวณคร่าวก็สักประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นล้านบาท
ถือว่าสูงกว่าการเลือกตั้งเมื่อ แปด ปีที่แล้ว
ประมาณร้อยละยี่สิบห้าถึงสามสิบนะคะ
แม้ว่ารักษณะของการหาเสียงจะเปลี่ยนไปจากอดีต
ก็คือมีการหันไปใช้สื่อออนไลน์แล้วก็ดิจิทัลมากขึ้น
แต่ก็เชื่อค่ะว่าสิ่งพิมพ์ในกลุ่มโปสเตอร์และป้ายโฆษณา

น่าจะมียอดสั่งทำเพิ่มขึ้นในช่วงนี้
เพราะว่าธุรกิจนี้มันก็ทรงตัวแบบนี้มาหลายปีแล้ว

ก็ต้องติดตามกันเพราะว่าเรื่องของการเมือง
นอกจากที่เราจะได้ไปเลือกตั้งแล้ว
มันจะมีผลเป็นวงกว้างกับเรื่องของเม็ดเงินที่จะลงไป
เรื่องของการหาเสียงเรื่องของธุรกิจที่มันเกี่ยวข้อง
ความเชื่อมั่นต่างการลงทุนจากต่างชาติ
นี่มันคือผลกระทบวงกว้างของเศรษฐกิจไทยเลย
จับตามองกันแล้วก็ฝากความหวังเอาไว้ด้วย
เศรษฐกิจมันจะเติบโตและคึกคักขึ้นเหมือนช่วงการเมือง
ที่สำคัญเรื่องของปากท้องของประชาชนต้องมาก่อนนะครับ